กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะมีภาพจากวงจรปิดจับโจรไว้ได้นะครับ
ใช่ค่ะเจ้าโจรเนี่ยเขามากันเป็นทีมคุณผู้ชมแล้วก็ไปก่อเหตุไปรักทรัพย์
คือขโมยหลายอย่างเลยอะได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวไปดูช็อตที่กำลังขโมยมอเตอร์ไซค์หน่อย
อันนี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีดูภาพเหตุการณ์พร้อมกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ใน เฟซบุ๊ก เจ๊ม้อย วี พลัส เนี่ยเขาโพสต์ไว้
อันนี้เป็นตอนที่คนร้ายเข้าไปก่อเหตุจะขโมยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มันล็อกคออยู่
นี่เขาพยายามไงพยายามจะทำยังไงดีแล้วเดี๋ยวมีอีกช็อตนึงนะ
ตอนที่เขาไปหาอุปกรณ์จะเอาอุปกรณ์มางัดมาแงะมอเตอร์ไซค์
เห็นไหมคะภาพนี้จับภาพได้ชัดเจนเลย
ทำงานกันแบบไม่กลัวกฎหมายจุดที่เกิดเหตุนี้อยู่แถวคลองหนึ่งปทุมธานีนะคะ
ในโพสต์เนี่ยก็บอกว่าอยากให้ตำรวจจับกลุ่มไปดำเนินคดีหน่อย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้มันเป็นภัยสังคม
อันนี้ช็อตที่เขามาหาอุปกรณ์จะเอาไปงัดมอเตอร์ไซค์ต่อเมื่อกี้

ช็อตที่เขาเนี่ยมาเอามอเตอร์ไซค์ได้แล้วนี่นี่นี่

มีหลายคันนะคะที่โดนขโมย
วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราไปเจอไปเจอกับเจ้าของหอค่ะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราไปที่ซอยคลองหลวงสี่สิบสอง
ที่อำเภอคลองหลวงเจอกับนายสมบูรณ์มหมัดค่ะ
เจ้าของหอเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายเนี่ยนะ
มันมาก่อเหตุเนี่ยไอ้ที่ได้มอเตอร์ไซค์ไปก็มี
แต่ก่อนหน้านี้มันมาขโมยไม่ได้อะไรเลย
เพราะอะไรรู้ไหมเอาหินมาทุบตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ
เดี๋ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยคุณผู้ชม
ตอนที่นี่เข้ามาแล้วค่ะมาทุบตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ

เพราะว่าทางเจ้าของหอเขาก็ล็อกเอาไว้แบบแน่นหนาเหมือนกัน
ซึ่งคนที่เป็นเจ้าของหอเนี่ยเขาก็เล่าย้อนไปนะ
ว่าคนร้ายมันมากันหกคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสามคัน
เคยมากระชากกระเป๋าคนงานเมียนมา
ตอนนั้นเนี่ยกระชากระเป๋าก็ไม่ได้กระเป๋านะ
แล้วมีคนงานอีกคนนึงกำลังจะเดินเข้าห้องพัก

แต่ว่าคนงานคนนั้นวิ่งหนีไปได้
สรุปไม่ว่าจะเป็นตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ
ชิงทรัพย์มาเอากระเป๋าไม่ได้เลย
แต่คนร้ายกลุ่มนี้เขาก็ก่อเหตุแบบต่อเนื่องค่ะ

อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับกลุ่มตัว